คุณผู้ชมคะเข้าสู่จังหวัดสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับทีมปั่นจักรยานแล้วก็ทีมเจสสกีค่ะ
โครงการดีที่มีชื่อว่ารวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้นั่นเองนะคะ
นำทีมโดยคุณเป๊กสัญชัยค่ะคุณโยโยสวดี
แล้วก็พิงกี้สาวิกาด้วยนะคะเพื่อร่วมกันระดมทุนค่ะ
โดยตัวแทนนักแสดงนะคะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ก็ต่างเผยความรู้สึกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
ตั้งใจจะไปให้ถึงจุดเป้าหมายนะคะคือจังหวัดนราธิวาส
กับระยะทาง หนึ่งพันเก้าสิบ กิโลเมตรให้ได้ค่ะ

ก็คือปั่นมาเก้าวันทุกวันนะคะระยะทางตัวนี้ หนึ่งพันเก้าสิบ กิโลเมตรแล้ว
เหลืออีกแค่นิดเดียวค่ะที่จะเข้าปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะ
ค่ะก็มันมีอุปสรรคเยอะมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ
ก็ต้องขอบคุณพี่โยที่เป็นแม่ทัพที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดต้องขอบคุณค่ะค่ะก็ผลักดันนะคะผลักดันกันต่อไป
เราก็จะผลักดันจนกว่าจะจบอีกสองวันค่ะอืม คืนล่าสุดตอนนี้น่าจะเจ็ดล้านกว่าป่ะ
เพราะว่าถ้ารวมวันนี้ด้วยนะเพราะล่าสุดก็อยู่ที่หกกว่าแล้วค่ะ
ตอนนี้ลุ้นค่ะอยากให้ถึงสิบล้านเนาะก็รอกำลังใจจากทุกท่านค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะก็คนละนิดคนละหน่อยนะคะ
มีความหมายมากสำหรับเด็กที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ตอนนี้ก็บริจาคได้ทางธนาคารออมสินนะคะแล้วก็หรือว่าจะ เอส เอ็ม เอส
มานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณโยโยสวัสดีได้อัปเดตอาการของพี่สาวคุณเออัญชลีด้วยค่ะ
ที่ตั้งใจปั่นจักรยานร่วมทริปนี้เช่นกันนะแต่ว่าต้องหยุดกระทันหันค่ะ
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุระหว่างปั่นตอนนี้ค่ะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว
แต่ว่ายังต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกประมาณสักสองสัปดาห์
ซึ่งพี่สาวค่ะก็จะคอยส่งกำลังใจมาให้เธอตลอดเวลาด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังคุณโยอัปเดตอาการกันค่ะ
ก็ล่าสุดแอบไปเยี่ยมมาเนาะเพราะว่าอดใจไม่ไหวก็คิดถึงค่ะ
ก็อยากไปดูว่าเขาโอเคแล้วจริงแล้วพอเข้าไปถึงก็เห็นว่านอนกำลังกินอยู่บนเตียง
คือทำอะไรไม่ได้เนอะเขาก็นอนกินนอนกินนอนกิน
แต่วันนี้เขากลับต้องดูพวกเราผ่านทางไลฟ์เนอะ
ค่ะงานนี้เราก็ได้เห็นนะคะหัวใจของพี่นะคะกับน้องด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในแง่พี่น้องนะคะ
ไปเหตุการณ์นี้นะคะซึ่งสร้างความประทับใจให้กับแฟนเลยทีเดียว
ใช่ค่ะงานนี้พี่แจ๊กกะรีนของเราก็ลงพื้นที่ไป
ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกัน
ก็ไปส่งกำลังใจให้กับพี่น้องดาราแบบใกล้ชิด
แล้วก็ทำข่าวมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ